เห็นชัดเลยคู่นี้ค่ะพุทธกับจุ๋ยนะคะ
วันเกิดของสาวจุ๋ยที่ผ่านมาคุณเห็นอะไรไหม พาไปหา
คุณพ่อคุณแม่ ด้วย เออ เอ อพา คุณผู้ชายคุณพุทธเนี่ยนะคะ ไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ก็ทำเอาแฟนคลับมีลุ้นกันอีกครั้งเลยนะ
เมื่อทั้งสองคนนี้ควงกันไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิง
ในวันคล้ายวันเกิดของสาวจุ๋ยนั่นเองค่ะ
หลายคนก็อดแซวไม่ได้เลยนะว่าเป็นการไปฝากเนื้อฝากตัวหรือเปล่า

ด้านหนุ่มพุธเองค่ะก็ออกตัวแบบเขินเลยนะว่าก็ยังไม่ได้สู่ขอครับ
แค่เป็นการไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เท่านั้นค่ะ
ส่วนงานดีงานวิวาจะมีในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่
หนุ่มพุธเอ๊ตอบแบบมีในให้ตามลุ้นกันนะครับ

ก็ไปถือโอกาสไปไหว้แล้วก็ไปฉลองวันเกิดกับเขาที่บ้าน

ก็อวยพรให้เราทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้
เราก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มาก
ไปไหว้ในฐานะที่เราไปด้วยกันนี่แหละครับ
ก็ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษครับโอกาสพิเศษก็คือเป็นวันเกิดของเขาอะไรอย่างนี้

ครับผม คุณแม่มีแบบฝากลูกสาวอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็ฝาก
ฝากให้ดูแลแหละครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ประจวบ

ขอทำงานหาเงินก่อนนะครับผม